อยู่ที่เรื่องของการปราบรามยาเสพติดนะคะ
รายล่าสุดที่ถูกจับกลุ่มเนี่ย
ค่อนข้างได้รับความสนใจอยู่เหมือนกัน
เพราะว่าเป็นน้องชายของอดีตพันรยา

ขณะที่ส่งยาแต่ว่าหลบหนีไปได้นะคะ
ซึ่งเขาเองรับสารภาพและให้การเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ
พลตำรวจตรีสุรศักดิ์ขุนนรงค์
ผู้บังคับการตำรวจปราบรามยาเสพติด๑
กล่าวภายหลังจากที่มีการนำตัวนายเดชอุดมแสงสัย
ทีมน้องชายของนางสาววิพากรสุขพิมาย
ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของคุณเสกโลโซ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับฐานจำหน่ายยาเสพติดให้โทษ
ประเภทที่หนึ่งโดยไม่ได้รับอนุญาต
ครั้งนี้จับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพัก
ย่านตำบลตลาดขวัญอำเภอเมืองนนทบุรีช่วงเช้า
ที่ผ่านมานะคะและนำตัวมาแถลงข่าวค่ะ
โดยยืนยันว่าตำรวจมีหลักฐานชัดเจนว่านายเดชอุดม

เดชอุดมก็ให้การรับสารภาพด้วย
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีนะคะ
ส่วนเรื่องของการประกันตัวเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา

และอยู่ระหว่างการดำเนินการเกี่ยวกับการขอประกันตัว

อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของผู้บังคับบัญชานะคะ

ตำรวจติดตามพฤติกรรมมานาน
ก่อนที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวนายภัยทูลกล่อมเกลี้ยง

ขณะที่เขาไปส่งไอซ์ หนึ่งจุดสอง กรัม
และไปส่งยาบ้าอีกห้าเม็ดแถวถนนประเสริฐมนุกิจ
ครั้งนั้นผู้ต้องหาก็คือนายเดชอุดมมาด้วย
มากับนายภัยทูลด้วยในฐานะคนขับรถให้

แต่นายเดชอุดมไว้ตัวทันหลบหนีการจับกลุ่มไปได้

ก็ให้ปากคำในชั้นสอบสวนว่าซื้อยาเสพติด
มาจากนายเดชอุดมนั่นแหละคนที่ขับรถมาด้วยกันนี่แหละ
พนักงานสอบสวนก็เลยรวบรวมพยานหลักฐาน
ออกหมายจับเมื่อวันที่เก้ามีนาคม
และสามารถจับกลุ่มตัวได้เมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะ
จากนี้มีความเคลื่อนไหวจากคุณการแล้วเรียบร้อยนะคะ
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวมีการพูดถึงน้องชายบอกว่า
จะดีไม่ดีอย่างไรก็เป็นน้องชายเดี๋ยวจะจัดการเอง
แล้วก็มีการพูดถึงบุคคลปริศนา
บอกว่านายน่ะน้องชายน่ะก็เสพยาเสพติดเหมือนกัน
ถ้าตำรวจรู้แบบนี้แล้วเดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปตามหาอีกสิ

คุณผู้ชมติดตามฉบับเต็มได้นะคะ
ไทยรัฐนิวส์โชว์ขยายความต่อเรื่องนี้นะคะ